ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว นะครับ ครับ

ตั้งแต่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
อย่างที่ปรากฏข่าวก็ร้องเรียนมาในจังหวัดพัทธลุงเนี่ย
เนื่องจากถูกเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยแหละ
ไปข่มข่มขู่คุกคามเขาโดยใช้อาวุธปืนนะครับ
มันก็เริ่มรู้จักโดยเสียแป้งเนี่ย
ก็นำชาวบ้านเนี่ยประมาณสักร้อยกว่าคนนะครับ
เข้าไปร้องร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทลุงนะครับ

แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับกับนายตำรวจนายนั้น
นายตำรวจที่มีชื่ออยู่ในหนังสือร้องเรียนด้วยนะครับ

เรื่องการบุกลุกที่ดินแล้วก็การข่มขู่คุกคาม

ก็รู้มาแต่ว่าเขาก็บอกผมเสมอ
ผมก็พูดกับเขานะว่าแล้วคดีนี้จะให้ผมช่วยไหม
หรือว่าจะให้ช่วยเหลืออะไรเขาบอกว่าไม่มีปัญหาครับอาจารย์อะไรอย่างนี้
เขาก็เรียกผมอาจารย์นะครับเรียกผมอาจารย์ชัดมาตลอด
ตั้งแต่ปีหกสี่ขึ้นมาผมก็ ให้คำปรึกษาเขาตั้งแต่นั้น
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เจอกันเรื่อย
เขาก็มั่นใจว่าคดีนี้ เขาเขาไม่ถูกฟ้องเขาไม่ถูกฟ้องแน่นอน
เขาก็ทราบว่าตำรวจไม่สั่งฟ้องเขาหรืออายการไม่สั่งฟ้องเขา
แล้วพอจนสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปมาหาสู่กันกันพอสมควรนะครับ
จนมามกราปีหกห้า อ่าเขาก็บอกว่าเนี่ย
จะถูกส่งตัวไปยังศาลไปฟ้องที่ศาลตกลงอายการสั่งฟ้องผม อ่า
แล้วเขาก็พฤติกรรมเขาตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน
ชั้นอายการเอ่ยเนี่ยไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเลยนะครับ
แล้วอายการเองก็เขียนในคำฟ้องอยู่แล้วชัดเจนว่า
ไม่คัดค้านการประกันตัวเขาก็มั่นใจ
มั่นใจว่าเขาจะต้องได้รับการประกันตัวในชั้น
ศาล แสดงว่าทนายชัดมาเป็นทนายให้เขาตอนตอนขึ้นศาล

ไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นคดีตอนชั้นพนักงานสอบสวน

เพราะเสียแป้งเขาบอกเขามั่นใจ
พูดตรงๆอะเขามั่นใจว่าเขาหลุดคดี ครับ
ไม่น่าจะถูกสั่งฟ้องแต่สุดท้ายสั่งฟ้อง
สุดท้ายสั่งฟ้องปุ๊บพอสั่งฟ้องปุ๊บแล้วส่งตัวมาที่ศาลเนี่ย
ปรากฏว่าไม่ได้รับการประกันตัวเท่านั้นแหละครับ
โทรศัพท์ จากญาติเขาเนี่ยโทรมาหาผมเลย
เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีทนายในจังหวัดพัทธลุง
รับทำคดีให้ หรืออาจจะนอกจากทนายอาจจะไม่ติดหรืออะไรเงี้ย
ก็โทรหาผมผมก็รับที่จะไปทำเบื้องต้น
เรื่องของการทำเรื่องของการประกันตัวให้ก่อน

ก็ไม่ได้ยื่นเรื่องขอประกันตัวให้ก็ไม่ได้
สารก็บอกว่าเนื่องจากเป็น คดีที่อุกชะกันนะครับ

แล้วก็แต่ว่า
พอไม่ได้รับการประกันตัวเขาก็ตัดเพาะผมตั้งแต่วันนั้น
เขาว่าแล้วทำไมอีกคนนึงอะ